ต่อกันที่เรื่องดราม่ากันบ้างนะคะ
สำหรับกรณีของที่ดีเจพุทธกับสาวจุ๋ยมีภาพหลุดจุ๊บแก้มกันออกมานั่นเองนะคะ
หลายคนก็ได้ฟังสาวจุ๋ยกันไปแล้ว
คราวนี้ถึงฝั่งของพุทธพุทธิชัยดีเจหนุ่มรูปหล่อกันบ้างนะคะ
เขาบอกเลยว่าอย่างที่ภาพเห็นก็เห็นกันไปแบบนั้นแหละ
ส่วนเรื่องสถานะความสัมพันธ์ของเขากับจุ๋ย
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ตามที่ทุกคนเห็นกันเลยค่ะ
โอ๊ยหวานขนาดนี้เนาะ
ต้องบอกว่ามันคือยังไงอะขยันโชว์หวานกันนะคุณผู้ชม
ขยันโชว์หวานให้หลายคนอิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยในโซเชียลของทั้งคู่เลยนะ

ออกมาในโลกโซเชียลให้แฟนได้ฟิน
แต่ก็ต้องย้ำว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นคนอัพภาพนั้น
ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิทสนิทของเขาอัพภาพให้
แต่แม้ว่าจะมีเสียงชื่นชมนะ
บางส่วนก็บอกน่ารักดีแต่บางกลุ่มก็แอนตี้เหมือนกันนะฮะ
งานนี้พุทธบอกเลยว่าก็ตอบคำถามนี้ไปแล้วนะ
ก็ขี้เกียจพูดแล้วขอให้เป็นไปตามนั้นแล้วกัน
โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่ได้พูดคุยกับฝ่ายหญิงเรื่องนี้
แล้วก็ไม่ยอมรับไม่ได้ติดตามยอมรับขออภัยค่ะ
รับด้วยนะคะว่าไม่ทราบกระแสที่ออกมา
ส่วนคนที่ยังมองว่าทั้งคู่ยังปากแข็งเรื่องของสถานะ
พูดย้ำเลยว่าทุกอย่างที่ทำลงไปก็ชัดเจนดีอยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้ติดตามครับครับผมใช่ฮะ
ไม่ได้คุยกันว่าจะต้องอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

แต่เพียงแต่ว่าก็จะมีใครที่เป็น
เขาก็คงจะฟินกันไปครับแต่ว่าส่วนอื่นก็ไม่ได้ติดตามเลยจริงครับ
โอ้ยเงียบปากแข็งอีกแล้วครับพี่ครับผมก็
ก็ถือว่าตอบมาชัดเจนกันกันมากแล้ว จริงๆแล้วผมว่า
ในยุคสมัยนี้มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องใช้คำว่าแฟนมาขีดเส้นใต้อะไรอย่างนี้ครับ
คือผมว่าคู่รัก ทุกคู่ก็จะมีคำจำกัดความของของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าคำว่าแฟนอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายซะทุกอย่างสำหรับความรัก
คำว่าแฟนไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับความรัก
เขาอาจจะไม่เป็นแฟนเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยแต่งงานก็เป็นสามีภรรยากันไปเลยก็ได้ไงคุณ
เออรอช็อตนั้นก็ได้ไม่เป็นแฟนก็ไม่เป็นแฟน

แต่พุทธกับจุ๋ยเลยแต่ก็นะมีความหวานมุ้งมิ้งออกมาให้เราติดตาม
มาบ่อยแล้วกันเราก็ชอบดูน่ารักดี